พูดถึงบิดเบือนประวัติศาสตร์ค่ะคุณผู้ชม
เรื่องดราม่าช่องส่องผีค่ะ
มันกลายมาเป็นประเด็นแล้วก็เราก็นำเสนอข่าวมาต่อเนื่อง
แม้ว่าทางคุณบ๊วยเนี่ยจะออกมาบอกว่าขอถอดรายการ

นี่เหรอคือการรับผิดชอบเรื่องของการบิดเบือนประวัติศาสตร์
เขาไม่พอใจแล้วขีดเส้นเลย
ภายในสิบห้าวันทางทีมงานพิธีกรจะต้องมาขอขมา

ครับและทีนี้กศธชดูรายการ
แล้วถ้ารายการนี้ไปลงยูทูปใครจะดูแลต่อ
ใช่ค่ะทีนี้มันก็เลยกลายมาเป็นประเด็นว่า

เอ๊ะยังจะผลิตรายการต่อได้อยู่ไหม
เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์เรื่องนี้กันกับอาจารย์สุภาพ

ยังไม่จบง่ายหรอกครับเรื่องนี้
เพราะว่าทิศทางข่าววันนี้เนี่ย

หัวข่าวไทยรัฐบอกให้ช่องส่องผีขอขมาย่าโม
ทีมนำกำนันแจ้งความระบุภายในสิบห้าวัน
อีกฉบับบอกขอโทษชาวโคราชบ๊วยยอม
แล้วก็ไม่ห่วงว่าจะเป็นน้ำพึ่ง
ทายาทเขาห่วงว่าจะเป็นน้ำพึ่งหยุดเดียว
จุดชนวนความแตกแยก

กำนันผู้ใหญ่ฮือแจ้งจับช่องส่องผี

แต่ว่าประเด็นนี้สิครับที่ท่านเห็นในจอ
ศัพท์ อาจารย์เรนนี่มหากาพย์การบิดเบือนประวัติศาสตร์
ผมสนใจประเด็นนี้แหละครับ
ประเด็นเรื่องการบิดเบือนประวัติศาสตร์
ผมได้ติดตามได้ฟังความเห็นจาก
เลขาธิการ ชมรมคนรักศิลปะวัฒนธรรม
ชื่อวราจันมณีท่านให้สัมภาษณ์
แล้วมองเห็นว่าประเด็นนี้ มันเป็นประเด็นสำคัญ
คือการบิดเบือนประวัติศาสตร์
อันนี้เป็นเรื่องร้ายแรงครับ
เอาสิ่งที่บิดเบือน ออกอากาศด้วยก็ยิ่งไปกันใหญ่
ไม่มีที่ไหนหรอกครับที่เขาปล่อยให้เอาเรื่องบิดเบือนประวัติศาสตร์
ไปออกอากาศกันเป็นเรื่องเป็นราว
ลองฟังความเห็นของคุณวรา
เขาบอกว่าการบิดเบือนประวัติศาสตร์เป็นเรื่องที่ไม่สมควรอยู่แล้ว
เพราะว่ามันจะทำให้เกิดความเข้าใจไขว้เขวกับประชาชน
โดยเฉพาะประชาชนที่มีภูมิต้านทานน้อย ที่เห็นกลุ่มผ่านรายการส่วนใหญ่ก็เป็นเด็ก
ตรงนี้มันเป็นกลุ่มเสี่ยงที่เข้าใจและไขว้เขว
แล้วคุณวราก็บอกว่า เวลามีรายการทำนองเนี้ย ก็มักจะขึ้น
ข้อความว่าให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม
อันนี้ไม่ได้แปลว่า คำพูดของพิธีกรเชื่อไม่ได้นะครับ
อันนี้เป็นเป็นการขึ้นไว้เพื่อเลี่ยงบาลีเท่านั้นเอง
ไม่มีประโยชน์เพราะว่า คนส่วนหนึ่งก็พร้อมจะเชื่อในการบิดเบือน
อาจารย์วราบอกอย่างนี้ คำว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มันกะล่อนพอๆกับคำว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นั่นแหละ
ไม่เชื่อทำให้ลบหลู่ไม่ได้ถ้าคุณโกหก คุณบิดเบือน
คุณหลอกลวงผมจะต้องให้เกียรติอะไรคุณ
เพราะฉะนั้นพวกนี้ คือคำกะล่อนที่เอามาใช้ใหม่
เป็นศรีถนนชัยยุค สองพันยี่สิบ อ้าวทีนี้ ย้อนหลังไปดู
บิดเบือนประวัติศาสตร์ เรา
ที่ไม่ได้ติดตามได้มารู้ว่าอ๋อมันมีหลายตอนที่บิดเบือน
เช่น ไปพูดถึงสมเด็จ พระเจ้าตากสินมหาราช
รายการช่องส่องผีบอกว่าพระเจ้าตากท่านไม่ได้ทรงช้าง
ท่านทรงช้างไม่เป็นท่านทรงม้าอย่างเดียว
ทั้งที่เรื่องนี้เนี่ยเป็นที่รับรู้กันว่าในพงศาวดารกรุงธนบุรี
ฉบับหมอบรัดเล่ ก็บันทึกไว้ว่าพระเจ้าตากทรงประทับช้างหลายครั้ง
เช่นการเคลื่อนทัพไปภาคตะวันออก
พอทองถึงบ้านนาเกลือก็ไปพบกับกองกำลังพล ของนายกรมซึ่งสกัดอยู่
พระเจ้าตากส่งช้างไปหานายกรม
นายกรมกับพวกเห็นก็เกรงกลัวยอมสยบอ่อนน้อมแต่โดยดี
เห็นไหมครับ ก็ก็บันทึกชัดเจนว่าทรงช้าง
แล้ว คุณวราก็ถามว่าคุณเรนนี่ไปเอามาจากไหนว่า
พระเจ้าตากทรงช้างไม่เป็นอ่านี่ยกตัวอย่างอย่างนี้เป็นต้น
หรือที่ออกอากาศมีอยู่ตอนหนึ่ง
ที่อาจารย์เรนนี่ไปทักผู้ร่วมรายการคนหนึ่งว่า
ในอดีตผู้ร่วมรายการคนนี้ ในอดีตชาติเป็นพระปี
พระปีคือโอรสของบุตรบุญธรรมของสมเด็จพระนารายณ์
แล้วก็บอกว่าพระปีเสียใจมากที่สมเด็จพระนารายณ์สิ้นพระชน
อันนี้ก็ไม่ตรงกับกับประวัติศาสตร์
ไม่ตรงกับพงศาวดาร จนกระทั่งที่มันมาเป็นเรื่องเนี่ย
เรื่องที่โคราช อันนี้เราก็ทราบกันแล้วว่าไปพูดยังไง

อาจารย์เรนนี่ไปบอกว่านางสาวบุญเหลือเป็นเมียอีกคนหนึ่งของประหลัดทองคำ
ประหลัดทองคำนี่คือเจ้าเมืองโคราช
ย่าโมเป็นเมียหลวงนางสาวบุญเหลือเป็นเมียสอง
โดยอ้างว่ามีจิตสัมผัสต่อสิ่งลี้ลับ
และได้พบกับประหลัดทองคำได้พบกับย่าโมได้พบกับนางสาวบุญเหลือ
และที่เป็นหัวข่าวก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาไปแจ้งความดำเนินคดีด้วย
เรื่องนี้ต้องตามดูกันต่อไปคำถามก็คือว่า
บิดเบือนประวัติศาสตร์อย่างนี้เนี่ย ใครจะเป็นคนดูแล ใครจะเป็นคนรับผิดชอบ

เราไปปล่อยหน้าที่ว่าให้
กศตช ไปดูแลเนื้อหา ถ้าพบว่าเป็นการบิดเบือนไม่ถูกต้อง
กศธชก็ใช้อำนาจหน้าที่ แต่ว่า กสทชก็คำได้ก็แค่ว่า
ว่ากล่าวตักเตือนปรับ อย่างมากก็ ถอดช่องออกจากรายการ
เพราะว่าฐานที่มั่นของบริษัทเขาอยู่ต่างประเทศ ยิ่งไปกันใหญ่
คำถามที่ต้องหาคำตอบก็คือว่าการบิดเบือนประวัติศาสตร์อย่างนี้เนี่ย
ใครควรจะรับผิดชอบหน่วยงานทั้งหลายในบ้านเราที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ย
ใครเป็นคนรับผิดชอบ ใครจะเป็นคนคอยดูว่าอย่าให้ใครบิดเบือนประวัติศาสตร์
แล้วถ้าบิดเบือนในวงเสวนาในวงพูดจาสนทนากันเล็กน้อยก็ว่าไปอย่าง
นี่บิดเบือนแล้วเอาคำบิดเบือนออกอากาศ ผ่านสื่อ คนก็มีสิทธิ์จะสับสน
คนที่เขาเรียนประวัติศาสตร์มาเนี่ย เขาบอกว่า เรื่องนี้เรื่องใหญ่
เราเรียนประวัติศาสตร์กันมา แล้วแล้วเราจะเรียนไปทำไม
ถ้าวันหนึ่งใครก็มาบิดเบือนประวัติศาสตร์ได้ แล้วยิ่งตอนหลังๆ ไปดูเถอะครับ
ระบบการเรียนการศึกษาบ้านเรา เขาให้ความสำคัญกับวิชาประวัติศาสตร์น้อยลงเยอะ
ให้ความสำคัญกับประวัติศาสตร์น้อยลงเยอะแล้วปล่อยให้คนบิดเบือนประวัติศาสตร์เพิ่มขึ้น
เอาไปออกอากาศได้เอาไปทำมาหากินได้ เอาไปหลอกลวงคนได้
ผมจึงขีดเส้นใต้วันนี้ว่า เรื่องแค่ขอขมากัน เรื่องคันถอดรายการ
เรื่อง ดำเนินคดีกันเนี่ยมันไม่พอหรอกมันต้องมีองค์กรรับผิดชอบ
เพื่อให้คนได้เห็นว่าใครก็ตามที่เอาประวัติศาสตร์มาบิดเบือน
ไม่ใช่เรื่องเล็กและเป็นเรื่องสำคัญนี่แหละก็หยิบประเด็นนี้มาฝากไว้ตรงนี้ครับ